จังหวัดภูเก็ตค่ะปรากฏว่ามีเหตุคนร้าย
คือบุกไปยิงรัวเลยนะใส่ชาวต่างชาติเป็นชาวแคนาดา
ถึงที่พักเลยนะคะทำให้เสียชีวิตค่ะ
โรงแรมที่พักริมหาดอ่าวฉลองค่ะ
เนี่ยค่ะภาพกล้องวงจรปิดเห็นภาพชัดเจนมากเลยนะคะ
เป็นกล้องวงจรปิดของทางโรงแรมบันทึกเหตุการณ์อุกอาจนี้ไว้ได้ค่ะ
เหตุการณ์เกิดเมื่อคืนนี้เองช่วงประมาณสี่ทุ่มครึ่ง
นายซิงแมนดีฟค่ะเป็นชาวแคนาดาผู้เสียชีวิตเนี่ยค่ะ
เขาขับรถเก๋งสีแดงป้ายแดงนี้ด้วยนะคะ
เข้ามาจอดบริเวณหน้าวิลล่าและช่วงจังหวะที่เขาเนี่ยค่ะ
ผู้เสียชีวิตกำลังลงจากรถเพื่อจะเข้าไปข้างใน
มีคนร้ายเป็นชายสองคนหลบอยู่ข้างรถเก๋งอีกคัน
วิ่งเข้ามาเลยค่ะแล้วใช้อาวุธปืนสองกระบอกกระหน่ำยิงผู้เสียชีวิตหลายนัดเนี่ยค่ะ
ช่วงจังหวะนี้เขากำลังหยิบข้าวหยิบของกำลังจะลงจากรถนะคะ
ก่อนที่คนร้ายเนี่ยจะวิ่งเข้ามาแล้วก็ก่อเหตุยิงค่ะ
หลังจากที่โดนคนร้ายยิงเนี่ยเขาก็ล้มลงและเสียชีวิตเลยนะคะ
ทั้งสองคนที่เป็นคนร้ายหลังก่อเหตุค่ะเขาก็หลบหนีกลับไปทางริมหาด
ช่วงเช้าของวันนี้นี่เองที่พนักงานทำความสะอาดมาพบศพผู้ตายค่ะ
ก็เลยแจ้งให้ตำรวจเข้ามาตรวจสอบ ทางตำรวจสพฉลองนะคะ
ก็เข้าตรวจสอบก็พบสภาพศพของนายซิงแมนดิฟนอนเสียชีวิตอยู่
ลักษณะก็คือลำตัวคว่ำมีร่องรอยกระสุนทั่วร่างเลยค่ะ
สิบนัดได้และยังมีปลอกกระสุนอีกจำนวนมากตกอยู่ในที่เกิดเหตุนะคะ
จากการสืบสวนสอบสวนเบื้องต้นคาดว่าสองคนร้ายน่าจะรู้ดีว่าผู้ตายเนี่ย
พักอาศัยอยู่ที่วิลล่านี้เลยมาดักซุ่มรอ
จนกระทั่งผู้ตายขับรถเข้ามาจอดจึงสบโอกาส
เพราะว่าบริเวณดังกล่าวค่ะอย่างที่เห็นในภาพเลยคือไม่มีผู้คนนะคะ
เป็นวิลล่าส่วนตัวแยกออกมาจากห้องพักของโรงแรม คนร้ายมีอาวุธปืนทั้งคู่เลยนะคะ
เบื้องต้นเขาก็คาดว่าทั้งสองคนที่ก่อเหตุเนี่ยน่าจะเป็นชาวต่างชาติ
ทำไมถึงคาดอย่างนั้นก็เพราะว่า เขาร่างกายสูงใหญ่
แม้ว่าจะสวมหมวกไอ้โม่งปิดบังใบหน้าก็ตาม
ภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยถือว่าเป็นการก่อเหตุยิงระยะเผาขนเลย
หรือว่าจ่อยิงเลยค่ะทำให้ผู้ตายล้มลงกับพื้น
และยังมีการยิงซ้ำด้วยนะคะตำรวจเนี่ยเข้าตรวจสอบภายในวิลล่าของผู้ตาย
ก็มีสิ่งของต้องสงสัยหลายอย่างคาดว่าเป็นสิ่งผิดกฎหมาย
แต่ยังไม่สามารถบอกรายละเอียดได้นะคะเชื่อว่าสองคนน่ะ
อาจจะถูกส่งมาจากต่างประเทศด้วยซ้ำนะคะคนร้ายนะคะ
เพื่อมาปิดบัญชีปิดปากผู้ตายว่าอย่างนั้นเถอะ ส่วนสาเหตุคาดว่าก็คงขัดแย้งกัน
เกี่ยวกับเรื่องสิ่งผิดกฎหมายจากต่างประเทศหรือว่าต้นทางที่ผู้ตายเดินทางมา
ตอนนี้ตำรวจกำลังขยายผลนะคะสืบสวนข้อเท็จจริงอย่างละเอียดต่อไป
โดยพลตำรวจตรีถาวรแสงฤทธิ์รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคแปด
เรียกประชุมด่วนชุดสืบสวนทั้งหมดเพื่อเร่งคลี่คลายคดี
แล้วก็ติดตามจับกลุ่มคนร้ายมาดำเนินคดีให้ได้โดยเร็วด้วยนะคะ